กิจชาวอินเดียที่เป็นเจ้าของธุรกิจผลิตเส้นได้รายใหญ่
ที่เขาได้ไปร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางศูนย์บริการประชาชน
อยากจะให้รัฐบาลรื้อฟื้นคดี
ซึ่งเป็นคดีความขัดแย้งทางมรดกนะคะ
ซึ่งนักธุรกิจชาวอินเดียคนนี้บอกว่า
เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรม
และมีตำรวจบางส่วนบิดเบือนข้อมูลของคดีด้วยค่ะ
นายกมลพิชิตสิงห์อายุหกสิบสี่ปี
ชาวอินเดีย นักธุรกิจโรงงานผลิตเส้นได้รายใหญ่ในจังหวัดสมุทรสาคร

กับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่ศูนย์บริการประชาชนนะคะ
เนื้อหาในการร้องขอความเป็นธรรมระบุไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้สิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย
ทั้งสถาบันตุลาการ พนักงานอัยการ และตำรวจ
นายกมลอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ยุติธรรมในการทำคดี
ที่ตัวเขายื่นฟ้องเครือญาติในข้อหาร่วมกันฆ่านางรจิตพิชิตสิงห์ซึ่งเป็นมารดา
โดยนำยาอันตรายให้รับประทานทุกวันเป็นเวลานานหลายปี
จนกระทั่งมารดาเสียชีวิตด้วยระบบหัวใจล้มเหลวเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยคดีนี้นะคะนายกมลได้ยื่นฟ้องพี่สาวและน้องสาว รวมสามคนตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้า
เพื่อขอให้แบ่งทรัพย์มรดกและกำจัดมิให้รับมรดกที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
ในข้อหาแจ้งความเท็จแต่ก็แพ้คดีค่ะ
ซึ่งนายกมลอ้างว่าเป็นเพราะมีเจ้าหน้าที่รัฐบางคน

ก็เลยมาขอความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรี

ให้ตรวจสอบในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา
นำคนผิดมาดำเนินคดี
กำจัดขบวนการเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำการทุจริต

กับผู้ที่ได้รับความเสียหายได้อย่างแท้จริง
ไปฟังเสียงนักธุรกิจคนนี้ค่ะ

เวลานี้เราต้องได้ยุติธรรมแน่นอนนะครับ

เขาก็ต้องไปตั้งคณะกรรมการหรืออะไรมาสอบนะครับ

คือเวลานี้ในขบวนการที่ทางพี่สาวน้องสาวใช้อะ

มันมีจุดที่ว่าข้อสงสัยแล้ว

ผมไม่เคยฟ้องร้องที่จะเอาของคืนนะครับ

มันต้องมาดูว่าประชาชนทั้งหลายเวลานี้นะ
คือเขาต้องอาศัยตำรวจอาศัย อัยการอาศัยพิพากษา
ที่ต้องมาอยู่ในทุกวันของเขา

ถ้าทุกอย่างอะนะคุณซื้อได้ล็อบบี้ได้
คนจนกับคนที่มีปัญหา

ขณะที่นายพิมะสิทธิ์ประเสริฐทนายความ
ของนางประพาปานซิงนางรัตนาสิงห์สัจกุล
และนางนวรัฐโกเกอร์ผู้ต้องหาในคดีนี้

เขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

หมายเรียกคดีฆ่าบุพการี
นายกมลได้แจ้งความไว้ก่อนหน้านี้
นายพิมะบอกว่าได้พาพยานของผู้ต้องหาทั้งห้าคน

เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา

ตระกูลนี้มีพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน
แต่นายกมลยื่นเรื่องฟ้องร้องญาติพี่น้องทั้งหมดหกคน
ซึ่งลูกทั้งหกคนนั้นจะมีเจตนาฆ่าแม่บังเกิดเกล้าได้หรือไม่
และการเดินทางไปร้องเรียนกับหน่วยงานต่างนั้น
มีเจตนาอื่นแอบแฝงหรือไม่ค่ะ